แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้วันศุกร์สดใสอยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
เจอกันเป็นประจำทุกเช้าแบบนี้นะคะและเช่นเคยค่ะ
อย่าลืมทักทายเราผ่านไลน์ Official หน้าจอนะคะ
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้านคุณร้อนหรือเปล่านะคะ
หรือว่าเมื่อคืนติดตามดูบอลโลกง่วงขนาดไหนนะคะ
ก็ส่งมาบอกกล่าวเล่าสิบกันได้ค่ะ
หรือว่าบางคนตอนนี้เช้าอาจจะลางานไปแล้วแค่วันศุกร์ โถนะคะ
เอาละค่ะกระแสฟุตบอลโลกนะคะก็เริ่มขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะเราก็เป็นบันเทิงเชิงกีฬา
เพราะว่านักกีฬาหล่อหลายคนนะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีงานคุณตองนะคะกวินบินได้นี่แหละค่ะ

เราไม่ถามเรื่องบอลนะคะเราไปถามเรื่องหัวใจเขาค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบนะคะเขาก็ไปค้าแข้งนะคะอยู่ที่เบลเยี่ยมค่ะ
เห็นบอกว่าเหงาเจอดิฉันก็ชอบบ่นบ่นนะคะบ่นว่าเหงานะคะ

รวมไปถึงเรื่องหัวใจค่ะเพราะว่าถ้าใครติดตามในอินสตาแกรมนะคะ

ใช่นะคะก็เป็นนางเอกช่องเจ็ดนี่แหละค่ะ
ตอนนี้นางก็ไปเรียนภาษาต่อที่อังกฤษค่ะ
และแววว่านะคะก็ถ้าว่างเนี่ยฝ่ายคุณตองกวินเนี่ยจะบินกลับเบลเยียมเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ถ้าว่างอาจจะควงไปดูบอลโลกด้วย
แต่ว่าที่บ่นว่าเหงาเนี่ยจริงหรือเปล่าเพื่อนแซวกันหนักหนาหูมาก
ไปฟังกวินเปิดใจกันเลยค่ะ
มะนาวเห็นเขาอยู่ต่างประเทศบ่อยนึงเขาไป
ตอนนี้เขาไปเรียนครับเขาไปเรียนที่อังกฤษใช่ครับไปเรียนภาษาใช่ครับ
ได้ไปเจอกันที่เบลเยี่ยมไหม

มันอยู่คนเดียวด้วยมันเรามองไปรอบข้างก็มีแต่คนต่างชาติทั้งนั้นเลยพอ
แซวว่ามีสาวฝรั่งเนี่ย
เดี๋ยวนะกวินเห็นพี่แจ๊คหัวทองเนี่ย
มีคิดอะไรบ้างหรือเปล่าสาวฝรั่งอะไรอย่างนี้
ฉันรู้จักคุณตองกวินมานานแล้วนะคะ
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะจริงแล้วก็คือความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมนะคะ
ว่าคู่ตองกับคู่คุณมะนาวเนี่ยเขาก็หวานดีกันอยู่นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะให้โฟกัสที่ซิกแพคค่ะ
นักบอลเนี่ยแน่นไม่แพ้ดารานะคะนี่ค่ะ
คุณกวินบินได้นะคะคือสาวเก้งกวางดูแล้วก็จะบินเหมือนกันค่ะ

ล่าสุดมาเมืองไทยรอบนี้ถ่ายแบบไปแล้วนะจ๊ะ
แน่นจริงนะคะ

เผื่อว่าจะมีติดต่อมา

หุ่นได้แต่หน้าไม่ได้ หุ่นได้แต่หน้า
ได้ไหมคะหุ่นได้แต่หน้าไม่ได้ได้ไหม
ก็ได้อยู่ก็ดูดีอยู่ดูรวมแล้วมีเสน่ห์ ค่ะ
เขาแบบแวะเวียนมาแจกขนมจีบแถวนี้กันหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะมีบ้างนะอย่าไปพูดสิเดี๋ยวไปจุดไฟเขา
แซวเล่นก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะก็เอาใจช่วยด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโอ้โหผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ก็อย่างที่ทราบก็ไปอยู่เบลเยี่ยมนะคะก็เอาใจช่วยด้วยค่ะ